ทีนี้ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนจ่ายค่าน้ำปลาปลาเนี่ยจ่ายแบบคุณภาพ

ชาวบ้านบอกว่าฉันเสียเงินจ่ายค่าน้ำประปาทุกเดือนแล้วทำไมฉันจะต้องเสียเงินไปซื้อน้ำมามา ใช้ มากิน อีกอะ มาใช้ อีกดูสิน้ำประปาใช้ไม่ได้
คุณซักผ้าได้ไหม ซักผ้าขาวดีกว่า ไม่ได้ โอ้โห
ย้อมผ้าให้เป็นผ้าดำเลยไหม ค่ะพังเลยอะถ้าอย่างนั้นนะคะเหมือนน้ำหมึกเลยไหมคะ
เวลาแบบเราเอาหมึกมาแล้วมาล้างน้ำเห็นไหมมันจะสีดำแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นสภาพน้ำปลาปลานะคะมีสีดำเข้มแบบนี้
แล้วก็เหมือนว่ามีโครนผสมมาด้วยนะคะชาวบ้านบอกแบบนี้
ตรงนี้คือพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านโอ้โหให้ดูกันแบบนี้
ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวจริงแล้วทนไม่ไหวจริง
อยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขจริงจังสักที
แล้วก็ข้อความระบุด้วยว่าบอกว่า อยู่เมืองชนมาหลายปีเป็นแบบนี้ตลอด
ตลอดเลยเหรอคะ ค่าน้ำจ่ายแบบคุณภาพน้ำปลาปลา
แต่ตอนจ่ายน้ำมาคุณพระ คุณพระไม่ได้ช่วยด้วยนะเนี่ยนะคะ คุณพระ
คนไทยต้องทนขนาดไหนตั้งคำถามแบบนี้เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนน้ำปลาปลาเนี่ยคือใช้ไม่ได้เลย
สีเป็นแบบเนี้ยทั้งหุงข้าวอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันล้างจานซักผ้าอะไรก็ไม่ได้เลยต้องไปซื้อน้ำมากินไปซื้อน้ำมาใช้ทั้งทั้งที่ก็จ่ายค่าน้ำทุกเดือนและราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะแต่กลับต้องมาเสียเงินซ้ำซ้อนแบบเนี้ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าน้ำจะใสขึ้นบ้างแต่ ก็แหมมีสีดำติดมาอยู่แบบนีครับ้ใครจะกล้าใช้นะคะ ที่ผ่านมาต้องประสบปัญหาแบบนี้เป็นประจำเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไป

น้ำปลาปลาสีดำแบบนี้ไม่มีใครกล้าใช้หรอกเนาะ
จริงได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากแถวชนบุรี

คือเขาบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไหลเดี๋ยวหยุด

ให้แก้ไขแล้วแก้ไขได้แป๊บหนึ่ง
เป็นอีกคือชาวบ้านบอกหลายปีแล้วนะที่มันเป็นแบบนี้นะครับ